นักข่าวไทยรัฐไปสัมภาษณ์กรกต.
แล้วเขาจะมีเลือกอะไรนะคะสอบตนายกอบต.

แต่ประเด็นเนื้อหาสาระไม่ได้โฟกัสไปที่
เรื่องของการสัมภาษณ์เรื่องของบทสัมภาษณ์
โฟกัสไปอะไรคะ เห็นไหมคะหลืบๆตรงนู้นน่ะ อะไรฮะ
วงกลมสีแดงของเราที่เราวงให้น่ะมันคืออะไร
ตู้แช่วาย ตู้แช่วายคำถามตัวโตเลย
เฮ้ยตู้แช่วายมันมีมาอยู่ในที่สถานที่ราชการแบบนี้
เหมาะสมหรือไม่สองมีไว้ทำไม
สาม หรือมันเป็นแค่ชั้นวางหนังสือ
ที่ทำไว้ให้เหมือนลักษณะตู้แช่วาย หรือเป็น
หรือเป็นตู้อะไรนะคะคุณผู้ชมแต่ แต่ว่าเดี๋ยวบอกอย่างนี้ก่อน
ว่านักข่าวไทยรัฐไม่ได้ไปทำเรื่องนี้นะ
ไปสัมภาษณ์เรื่องเลือกตั้งอบต.
แต่ว่าสำนักงานกรกตเนี่ยเอารูปนี้มาเผยแพร่เอง
แต่คนชาวเน็ตเนี่ยเขาไปโฟกัสตรงนี้เข้าใช่ไหมปุ้ย
ใช่ค่ะคือเขาตาไวนะคะนักข่าวของเราก็คือไปสัมภาษณ์
เนื้อหาสาระเนี่ยก็อย่างที่บอกไปยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้
จะมีเลือกในยกอบตแล้วก็สมาชิกอบตทั้งหลายเนี่ยนะคะ
คือคำถามต่างที่มันพรั่งพลูออกมา
ชาวเน็ตเขาก็ตาไวนะคะเอ๊ะเหมาะสมไหม
ถ้าจะมีตู้แช่วายในสถานที่ราชการแล้วในตู้แช่วายมีวายหรือเปล่า
ปรากฏว่าถึงแม้ว่าตู้เนี่ยหน้าตู้เนี่ยมันจะเกือบทุบทึบนะคะ
แต่มองเข้าไปเห็นอยู่หลายขวดเหมือนกัน
บางคนก็แซวเอ๊ะมันขวดน้ำปลาหรือขวดน้ำเปล่าหรือเปล่านะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบกันเรื่องนี้นะคะ
คือกรกตเนี่ยเขาเป็นคนเอาภาพนี้มาโพสต์เอง
แต่สุดท้ายแล้วลบไปนะคะลบไป
แต่ชาวเน็ตบอกว่าลบก็ไม่ช่วยให้ลืมค่ะ
ขุดคุยกันต่อนะคะขุดคุยกันต่อคุณผู้ชม
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ช่วยเราด้วย
คุณสมชัยศรีสุธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ปรากฏว่านี่คุณสมชัยมีการไลฟ์สด
บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะไลฟ์สดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ด นาที เฮ้ย เลิกดีขนาดนี้เหรออาจารย์
ใช่ค่ะจะไปเปิดตู้วายกรกตคนนี้
ที่ชื่อว่าทิติเชษนุชชนาธิ์
เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นสมาชิกของกรกต.
ทีนี้อาจารย์สมชัยบอกว่าจะมีการไปไลฟ์สดใช่ไหมคะ
คือเห็นบอกว่าท่านทิติเชษเนี่ยเชิญอาจารย์สมชัยไปเองนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปเปิดตู้วายพร้อมกันนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้อาจารย์สมชัยเนี่ยยังมีการโพสต์ใต้คอมเมนต์ของตัวเองบอกว่า
ในการไลฟ์สดเนี่ย เฮ้ยเปิดเนี่ยเปิดตามคำเชิญของคุณทิติเชษนะ
เออ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอดูกันนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วในตู้แช่วายจะมีอะไรหรือเปล่า

ไม่ต้องไปถามหรอกว่าจะมีขวดวายหรือเปล่า
ในตู้นั้นถ้าจะมาเปิดวันนี้แม้แต่กลิ่นก็ไม่เหลือแล้ว

เออนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะ
ข้อกฎหมายต่างเนี่ยมันมีได้ไหมล่ะ

นี่เป็นพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ห้ามไม่ให้ผู้ใดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการ
ห้ามไม่ให้ผู้ใดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในสถานที่ราชการ
แต่คราวนี้มันก็ไม่ได้มีภาพชัดว่า
ท่าน ทิติเชษฐ์ดื่ม แต่มีแค่ ตู้ ดื่มหรือไม่ดื่มแต่มีแค่ตู้ ถูกไหมฮะ
แต่ไอ้คำว่ามีตู้เนี่ยมันจะไม่ผิดกฎหมาย
ข้อไหนอีกเดี๋ยวก็ต้องรอดูแน่นอนแหละ
ถ้าถามว่าถึงความเหมาะสมไหม สังคมบอกมันไม่เหมาะสมหรอกนะคะ